มากันที่ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีคนร้ายค่ะ
ฆ่าโหดเจ้าของโรงน้ำแข็งนะคะอายุเจ็ดสิบสองปีค่ะ

หลังจากนั้นคนที่ไปพบศพก็คือลูกชาย
เพราะว่าลูกชายติดต่อพ่อไม่ได้เมื่อวานนี้ก็เลยไปตามหานะคะ
ไปเจอที่บ้านไปร้องเรียกไม่มีใครตอบ

ตั้งแต่ชั้นล่างตามรอยเลือดขึ้นไปถึงชั้นบน
ไปเจอศพพ่ออยู่ในตู้เสื้อผ้านะคะ
เรียกเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบก็คือตำรวจนครบานประชาชื่น
พร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
และอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยู
มาตรวจสอบเจอผู้เสียชีวิตในบ้านหลังหนึ่งนะคะ
อยู่ในซอยวงสว่างสิบเก้าบางซื่อ

พบศพนายพรศักดิ์วัตตะวนิตกุล
อายุ เจ็ดสิบสอง ปีหรือว่าเป็นหรือว่าชื่อว่าเฮียหยูเนี่ยนะคะ
เป็นอดีตสมาชิกสภาเขตบางซื่อ
ศพถูกซุกซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้า
สภาพศพคือนั่งหลังพิงตู้ชันเข่าขึ้นมา
เสื้อเชิดลายสีขาวกางเกงสแล็กสีดำ
มีบาดแผลด้วยเป็นการถูกของแข็งตี
ไม่ทราบขนาดเข้าที่บริเวณหน้าผาก
มีบาดแผลที่ศีรษะแล้วก็มีคราบเลือดที่ใบหน้าและมือขวา
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า แปด ชั่วโมง
ตรวจสอบทรัพย์สินสร้อยคอทองคำที่ผู้ตายสวมใส่เป็นประจำ
และเงินสดในกระเป๋าหายไปนะคะ
สอบสวนเบื้องต้นพบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตาย
มาดูบ้านที่กำลังปรับปรุงช่วงเย็นเมื่อวานนี้จนตีสี่
ลูกชายของผู้ตายออกมาตามหาเพราะว่าลูกคุณพ่อไม่กลับบ้านนะคะ
แล้วก็ติดต่อไม่ได้ด้วยจนมาพบว่าเป็นศพอยู่ในตู้เสื้อผ้า
จากการสืบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นลูกจ้าง
เป็นชาวต่างด้าวนะคะเป็นชาวพม่าที่มาปรับปรุงบ้าน
เข้ามาทำงานได้ประมาณสองเดือนแล้ว
โดยมีเพื่อนเข้ามาทำงานก่อนแล้วก็ชักชวนผู้ก่อเหตุมาทำงานด้วย
ตำรวจได้ภาพนี้แหละค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านพัก
สามารถบันทึกข้อมูลผู้ต้องสงสัยไว้ได้
เป็นชายชาวพม่ารูปร่างเล็กแล้วนี่แหละเป็นหลักฐานสำคัญ
จนนำมาสู่การจับกลุ่มนะคะผู้ก่อเหตุชื่อว่านายคูปีหรือโกโก้
ตอนที่ไปจับกลุ่มเนี่ยเขาไปกบดานอยู่ที่อำเภอมหาชัย
จังหวัดสมุทรสาครนะคะตอนนี้ตำรวจก็นำตัวมาสอบปากคำ
ที่สนประชาชื่นพร้อมกับของกลางที่เขาใช้ตีเฮียหยูจนตาย

แลงนี้เขาเอาไปโยนทิ้งไว้ที่กองเศษไม้
เจ้าหน้าที่ก็ตามไปเก็บมาได้นะคะเพราะว่าถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญ

บอกว่าผู้ต้องสงสัยชอบขับรถเร็ว
ก็เลยถูกเฮียหยูเนี่ยต่อว่าและห้ามไม่ให้มาทำงานอีกนะคะ
คาดว่าน่าจะเจ็บใจเรื่องที่ถูกต่อว่าเกี่ยวกับการขับรถเร็วนี่แหละ
แต่ว่าเก็บไว้ในใจก่อน กระทั่งมาสบโอกาสจึงก่อเหตุฆ่าเฮียหยูค่ะ